ข่าวแรกวันนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์หรือว่าน้องเหมยนะครับ
ว่าผลการสอบสวนการเสียชีวิตออกมาว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพแล้วก็เกิดจากหัวใจวายเฉียบพลัน
เรื่องนี้ทางด้านครอบครัวเหมือนจะว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะแต่ก็ยังนิ่งเงียบนะ
นิ่งอยู่นะฮะแต่ว่าก็ต้องรอว่าสุดท้ายเป็นอย่างไร

แต่ว่าทางด้านของประธานคณะกรรมการสอบสวน

ไม่รู้ว่าผู้สื่อข่าวนั้นเอาเรื่องนี้มาจากไหนครับ
พลอากาศเอกชาวรัฐมามรุ่งเรืองรองเสนาธิการทหาร
ในฐานะประธานคณะกรรมการสอบสวน
ข้อที่จริงในการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหาร

ว่าคณะกรรมการสอบสวนได้สรุปผลการเสียชีวิตของน้องเมย์แล้วว่าเกิดจาก
ปัญหาสุขภาพจนทำให้หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน โดยพลอากาศเอกชวรัตน์ก็บอกว่า
ไม่ทราบเลยครับว่า แล้วก็ยังไม่สงยังสงสัยอยู่ว่านักข่าวเนี่ยนำข้อมูลนี้
มาจากไหนใครให้ข้อมูลเนื่องจากว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ในบางจุด
ที่จะต้องให้โรงเรียนเตรียมทหารนั้นหาข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมยืนยันนะครับ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการประมวลรวบรวมมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โดยจะพยายามส่งให้กับผู้บังคับบัญชาก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้ทันในวันนี้
ก่อนจะแถลงข่าววันพรุ่งนี้ตามกรอบเวลาที่ตั้งไว้ครับ
ทางด้านนางสุกัญญาตันการแม่ของน้องเมยค่ะ ก็โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวถึงการนำเสนอผลการสอบสวนดังกล่าวนะคะ
บอกว่าในบ้านเมืองมีทั้งคนดีและคนไม่ดีไม่มีใครเป็นคนดีได้ทั้งหมด
การทำให้บ้านเมืองเป็นปกติสุขเรียบร้อยไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี
อยู่ที่จะส่งเสริมให้คนดีปกครองบ้านเมือง หรือควบคุมคนไม่ดีให้มีอำนาจ
แล้วแต่ท่านจะเลือกคนแบบใด กระผมลูกชาวบ้านธรรมดาแต่มีเกียรติและศักดิ์ศรีพอ
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักน้องเมย์โปรดดูเถอะครับนะคะ
อันนี้ก็มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นปฏิกิริยาของครอบครัว
น่าจะเป็นฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของเมย์ที่ออกมาโพสต์แบบนี้
แต่ว่าก็ไม่ได้เจาะจงไปที่ผลการตรวจสอบอย่างเดียวก็เป็นการโพสต์เปรียบเปลยไปนะครับ
ขณะที่คนใกล้ชิดกับครอบครัวของเมย์ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางครอบครัวของน้องเมย์
ได้ทราบผลดังกล่าวแล้วโดยก่อนอันนี้ก็คิดเอาไว้แล้วนะครับว่าจะออกมาแบบนี้ลักษณะนี้
แต่ว่ายังไม่ขอแสดงความคิดเห็นส่วนการดำเนินคดีในชั้นศาล
ก็ต้องรอให้ทางด้านของนางสาวสุพิชาตันการพี่สาวของเมย์เนี่ย
ไปสอบเรื่องเรียนให้แล้วเสร็จก่อนนะครับซึ่งคาดว่าก็จะดำเนินการ
หลังจากที่ผ่านวันที่สิบหกธันวาคมไปแล้ว
สำหรับเนื้อหาในเฟซบุ๊คของวาสนานาน่วมระบุว่า
มีบรรยายงานผลสรุปการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
การเสียชีวิตของน้องเมย์ว่าเกิดจากปัญหาด้านสุขภาพ

โดยจากการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง สี่สิบเอ็ด คนในโรงเรียนเตรียมทหาร
ร่วมกับประวัติการรักษาทางการแพทย์ของเมย์ยืนยันว่า

และพบว่าเคยหกล้มตรงบันไดที่มีกล้องวงจรปิด
ยืนยันอีกทั้งก่อนเสียชีวิตสองวันก็อยู่แต่ในห้องพยาบาล
ดังนั้นการเสียชีวิตจึงไม่ได้เกิดจากการถูกซ่อม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้สื่อข่าวโพสต์นะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วการแถลงข่าววันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร